ผัวหึงโหดค่ะบุกใช้มีด
แทงชู้ของเมียจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ

เมื่อวานนี้ก็สามารถถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ผู้การจังหวัดชนบุรีนำตัวมาแถลงข่าวแล้วก็

ประกอบคำรับสารภาพด้วยตัวเอง
เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยไปสืบทราบมาว่าเมียรักเนี่ย
ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
กับครูสอนภาษาดีกรีหนุ่มนักเรียนนอก
บุกไปที่สถาบันกวดวิชาเลยค่ะ
ไปแบบนี้นะคะไปเรียกอยู่พักใหญ่
ไม่เปิดประตูค่ะบุกไปใช้เท้าถีบประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
สุดท้ายประตูที่มันเป็นกระจกแตก
แล้วมุดเข้าไปใช้มีดเนี่ยนะคะ
จ้วงแทงจนกระทั่งครูสอนภาษาตอนนั้นเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บประกาศศักดาเลยค่ะ
ออกมาตะโกนหน้าร้านบอกว่าทานโทษนะคะ
ผู้ต้องหาพูดแบบนี้เพื่ออรรถรสในการรับชมและรับฟัง
บอกว่าผู้หญิงมีตั้งหลายคนเสือกมาเอาเมียของกู

เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นำโดยพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
จุดแรกที่ผู้ต้องหาก็คือนายเกดนรงจันสิรินุสร
ไปชี้เนี่ยก็คือด้านหน้าห้องเช่า
ที่ใช้เท้าถีบกระจกเข้าไปหลายต่อหลายครั้งจนกระจกแตก
แล้วมุดตัวเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ตายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้
พร้อมกับพยายามที่จะใช้มีดจ้วงแทง
ตอนนั้นก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่พักหนึ่ง

นายเกดนรงค์ผู้ต้องหาใช้มีดที่พกไปด้วยนะ
้วงแทงไปตามลำตัวหลายต่อหลายครั้งจนผู้ตายแน่นิ่งไป
ทีนี้ผู้สื่อข่าวแล้วตำรวจก็ถามต่อว่าสาเหตุอะ

นายเกียรตินรงค์ไปรับรู้มาว่าผู้ตายเนี่ย
ไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของตัวเอง

ฟางเส้นสุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้น

มอเตอร์ไซค์ที่ไปก่อเหตุมาคืนให้กับนายจ้างที่ห้องพัก
แล้วก็เตรียมอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดกะว่าจะหลบหนี
สุดท้ายไม่รอดตำรวจสามารถตามไปตะคุบตัวได้นะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายเกตนรงค์คือความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
หลังจากนั้นเดี๋ยววันนี้ตำรวจก็จะนำตัวนายเกดนรงค์ผู้ก่อเหตุ
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาค่ะ